ช่วงนี้มีคลิปให้ดูกันนะครับเป็นคลิปร้อนในโลกโซเชียลเหมือนกัน
หลายคนวิภาควิจารณ์คลิปนี้เยอะคือเป็นเหมือนสามีภรรยาทะเลาะกัน
ฝ่ายสามีเนี่ยไลฟ์เฟซบุ๊คเอาไว้เหมือนไว้ไว้หน้ารถอะนะคะ
แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาที่นั่งอยู่ในรถประเด็นที่คนเขาวิภาควิจารณ์กันก็คือว่า
ข้างหลังมีลูกสาวตัวน้อยอยู่ในรถด้วยแล้วเขาทะเลาะกันนี่คือทั้งตบทั้งตีทั้งจิกหัวภรรยาต่อหน้าลูกอะค่ะ
ลูกก็ดูตกใจมากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนเลยค่ะนี่
พูดมาเลย กูให้มึงเล่นเกมเนี่ย มึงหาผัว ไม่หาเหรอพูดใหม่ดิ คนไม่ ไม่เล่นแล้ว หา ไม่ได้หาคุย กันเล่นๆ เฉยๆอะ ขอร้องมันตัวเองอะ จริงๆไม่ได้สนอะแค่คุยเฉยอย่างเงี้ยไม่เล่นแล้ว มึงมีชู้ กี่รอบแล้ว
ฮะกูถามได้ตั้งแต่มึงคบกับกูมาเนี่ย หึ
มึงจะเอาไงกับชีวิตกูมึงเลิกกูเลยไหม
กูไม่ดีตรงไหนกูเคยไปทำอะไรให้มึง มึงดูเอาไว้ มึงดูเอาไว้
มีใครช่วยมึงได้ไหมมึงเลวขนาดนี้เหรอมึงพูดมาดิ
ไม่ใช่ก็แค่หาเพื่อนคุย แล้วมึงคุยอย่างนั้นเหงาอะไร กูกูเคยทำมึงกูดีกับมึงทุกอย่าง
วันนี้กูไม่ไหวแล้ว มึงพูดมามึงพูดเลย
พูด จับได้จับ พูดนี่พูด จับได้ยังไง พูด ก็คุยกับคนอื่น คุยอะไร

ก็คุยทำนองอย่างเงี้ย คุยกันเลยคุยคือกูรักมึงมาก
มีผัวแล้วมีลูกแล้วไม่พอใจใช่ไหมนี่ถามหน่อยนี่
เสียเงินเสียทองไปเนี่ย ให้มึงเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
เดี๋ยวจบกัน มึงกับกูอะจบกัน
ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากอะเรื่องราวผู้ชายพูดไปหมดแล้วนะคะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ประเด็นสำคัญที่คนเขา
ลูกสาวเห็นชัดเลยว่าพ่อตบแม่ตีแม่ทำร้ายแม่แบบนี้

ภาพนี้นะก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของเขาทะเลาะกันสองคนนะครับ
พอแล้วฮะไม่ต้องดูแล้วนะครับ
คือความจริงสามีภรรยามีปัญหากัน

อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไปหย่าไปเลิกกัน
แต่อันนี้คือเห็นแล้วเขาตั้งใจ
ที่จะทำให้สังคมรับรู้ว่า
ฝ่ายภรรยาของเขาไปทำอะไรยังไงมา